คุณผู้ชมคะช่วงนี้น้องนักเรียนก็ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากันแล้ว
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
คือตามคลิปเนี่ยเขาบอกว่าน้องคนนี้ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
แล้วมีอาการวูบแบบนี้เลย

น้องผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวอะค่ะ อ่า
นั่งอยู่หน้าร้านขายลูกชิ้นทอด

คือหน้าคว่ำศีรษะกระแทกพื้น
คือในภาพจะไม่ได้ยินเสียงนะคะแต่จริงแล้วเสียงดัง

แม่ค้าลูกชิ้นคนแถวนั้นประคองตัวน้องให้ลุกขึ้น
แล้วเขาให้ข้อมูลเอาไว้ในคลิปว่า
น้องแถวบ้านเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา

นั่งอยู่ดีเป็นลมไม่รู้สาเหตุ

และค่อยลุกขึ้นมานั่ง

ก็ได้สอบถามอาการของน้องที่เป็นลม
ที่หน้าของน้องก็มีแผลจากการล้มกระแทกหลังมือซ้ายก็มีแผลเพราะว่าล้มฟุบไป
ครับ แล้วถนนมันพึ่งลาดยางมาต่อยอะเนี่ยเนี่ยศีรษะกระแทกไปแบบนี้
คือตอนนี้น้องอาการดีขึ้นแล้ว แต่จริงแล้วที่เป็นลมก็คือน้องพักผ่อนน้อย

สวัสดีค่ะนี่น้องแจ๊ดนะคะที่เป็นลมหน้าร้านลูกชิ้นนะคะ
น้องเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็เจ็บแผลเจ็บแผลอย่างเดียว
แผลอย่างเดียวเนาะเราดูขอดูแผลหน่อยหน้าล้มตรงนี้เนาะ
อันนี้น้องโดนยางมาต่อยไหมยางมะตอยมันมันเย็นยังวันนั้นอะ
น่าจะยังมันเป็นรอยติดแขนติดอะไร

น่าจะไม่ได้กินข้าวด้วยแหละแล้วก็ฉีดยามามันอ่อนเพลีย
ใช่ไหม ใช่แล้วก็ออกแรงปั่นจักรยานมัน
จักรยานจักรยานคันนี้เนาะ ใช่เราไม่มีแรงทีนี้ก็เลยหน้ามืดเป็นลม อ๋อโอเคค่ะ
อะไรไหมหมอได้พูดอะไรไหม ไม่ก็หมอก็เอาเลือดไปตรวจแล้วก็เป็นเลือดจางด้วย เลือดจางเลือดจางเนาะโอเคค่ะ
สรุปอย่างที่น้องบอกก็คือน้องไม่ค่อยได้กินอะไรไปก่อนไปฉีดวัคซีน
แล้วน้องก็ปั่นจักรยานเหนื่อยมากแล้วน้องก็พักผ่อนน้อย
แล้วน้องก็เป็นโลหิตจางอยู่แล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าหลายคนเห็นแล้วเขาก็กังวลว่าเอ๊ะฉีดวัคซีนแล้วหน้าคว่ำเป็นลมขนาดนี้เลยเหรอ
ซึ่งเราก็ไปถามคุณหมอมาให้นะคะกลัวว่าหลายคนจะกังวลใจ
คุณหมอชเวดสรรนามวาดผู้มนุยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคนะคะ
คุณหมอบอกว่ามาดูเรื่องของการฉีดวัคซีนกันก่อน
ปัจจุบันนี้มีการฉีดวัคซีนเพิ่ม แปดแสน กว่าโดส
สะสมแล้ว หกสิบเอ็ด ล้านโดส
เข็มแรกเกือบจะสามสิบหกล้านโดสและตั้งเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ้นเดือนตุลาคมนี้
เข็มสองก็ยี่สิบเจ็ดกว่าล้านโดสนะคะคิดเป็นสามสิบสาม
ส่วนการฉีดไฟเซอร์ให้เด็กนักเรียนนะคะฉีดแล้วเกือบห้าแสนโดส
คุณหมอบอกว่าฝากบอกนิดนึงคือเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็ฉลาดนะคะ
ก็หาข้อมูลกันง่ายไงในโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ต
แต่คุณหมอบอกว่ามันก็มีข่าวปลอมก็ไม่น้อยในโลกโซเชียล
อย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอมหรือว่าข้อมูลที่มันไม่จริงในโลกโซเชียล
เห็นอะไรเนี่ยสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน
เพราะว่ากลัวว่าไปเห็นปุ๊บกังวลใจแล้วก็กลัวกันไปหมดอะไรแบบนี้นะคะ
ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งทางการหรือจากนักวิชาการที่ตรวจสอบยืนยันได้นะคะ
คือเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียน
ยังไม่มีรายงานอาการไม่พึงประสงค์ที่น่ากังวล นี่นะคะ อืม

แต่ที่แน่เจ้าหน้าที่เตือนก็คือก่อนไปฉีดก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วย
ใช่ค่ะก็กินอาหารกินอะไรไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนน้องเนี่ยโดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่กำลังไปฉีดไฟเซอร์กันเนี่ย
ฉีดเสร็จเนี่ยดูให้เรียบร้อยให้ชัดเจนให้ชัวร์ก่อนว่าเราไม่มีผลข้างเคียงอะไรแน่

แล้วก็อย่าเพิ่งรีบไปออกกำลังกายนะฮะ